เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราคงต้องถอดบทเรียนกันเพิ่มเติมนะครับหลังจากเกิดเหตุรุนแรงขึ้นที่หนองบัวลำพู เมื่อ วันศุกร์วันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นความโศกเศร้าอย่างแท้จริง การจะถอดบทเรียนกันจนพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยฮะ
ทางออกเพื่อจะตอบคำถามให้กับสังคมว่าจะป้องกันอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรไม่ให้มีเหตุรุนแรงลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก

ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของมูลเหตุจูงใจของคนร้ายที่ก่อเหตุ
แต่อีกมุมหนึ่ง มีคนบอกว่ามันต้องไปดูเรื่องของระบบโครงสร้างต่างด้วยหรือเปล่า
ความเครียดจากหน่วยงานต่างของผู้ก่อเหตุที่โคราชหนองบัวลำพูทั้งทหารทั้งตำรวจ
การเกิดอาการทางจิตใจทางจิตประสาท ยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือการที่คนก่อเหตุมีอาวุธปืนมีปืนอยู่ในมือ
มีสองท่านนะครับที่ผม เรียนเชิญมาพูดคุยกันในวันนี้เพราะว่าให้ความเห็นเอาไว้น่าสนใจนะฮะ
ทั้งเรื่องปืนหรือว่าระบบโครงสร้างของทางตำรวจเองก็แล้วแต่นะครับ
ท่านหนึ่งนะครับแขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับคุณพระฤทธิ์วัชระสินทุ
อีกท่านหนึ่งคุณรังสิมันโรมนะครับสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกล
สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คงต้องมาถอดบทเรียนมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุตรงตรงหนองบัวลำพูเกิดขึ้นเนี่ย
ได้ยินข่าวแล้วแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างฮะในวันนั้น
ผมตกใจมาก ครับ ไม่คิดว่า
เหตุการณ์แบบนี้มันมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีก อืม นะครับ

แต่อีกด้านหนึ่งก็ยอมรับตรงไปตรงมานะครับว่า เมื่อมันเกิดเหตุการณ์ แบบนี้แล้วเนี่ย ก็ พอเข้าใจว่าปัญหาของ ในเรื่องของการใช้ความรุนแรงด้วยอาวุธปืนนะครับ
ซึ่งเกิดขึ้นไม่ว่าจะทหารหรือตำรวจก็ดีเนี่ย มันเป็นระเบิดเวลาที่รอคอย จริงๆต้องยอมรับว่าผมเองก็เห็นระเบิดเวลานี้มานานแล้ว
เป็นระเบิดเวลาเลย เป็นระเบิดเวลาตั้งแต่เหตุการณ์การกราดยิงที่โคราชนะครับ
ก่อนหน้าเหตุการณ์ที่มีการกราดยิงที่หนองบัวลำพูมันก็มีการยิงกันนะครับในค่ายทหารนะครับ
ในกรุงเทพ ในกรุงเทพนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็พอเห็นว่าหลังจากเหตุการณ์โคราชมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
มันไม่ได้มีการปรับปรุงในเรื่องของโครงสร้างที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ต้องยอมรับตรงว่าเมื่อเราดูจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ก็ยอมรับตรงว่าเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ค่อนข้างกังวลใจ ว่ามันจะไม่จบแค่ที่หนองบัวลำพูมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่จังหวัดอื่นอีกได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าตราบใดที่เรายังไม่มีการแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างเอ่อ
ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างขององค์กรเพื่อป้องกันไม่มีการใช้การกราดยิงแบบนี้ นี่คือระเบิดเวลาที่รอคอยสังคมไทยอยู่
ผมเห็นคุณผลิตวันนั้นก็ได้โพสต์แล้วก็เสนอแนะแสดงความคิดเห็นเอาไว้
ก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าเกิดไม่คุยกันจริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมฮะ วันที่โพสต์เอาไว้
ก็ความจริงถ้าพูดถึงความรู้สึกก็ คงรู้สึกไม่ได้แตกต่างจากคนไทยทั่วประเทศ
ที่รู้สึกเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมคิดว่าถ้าเราพยายามจะวางโจทย์ว่าสังคมไทยต้องทำอะไรเฉพาะหน้า
ผมคิดว่ามีสามโจทย์สำคัญที่เราต้องต้องร่วมกันขับเคลื่อนณปัจจุบันนะครับ
ที่หนึ่งเลยเนี่ยเฉพาะหน้าคือการพยายามฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
โดยเฉพาะญาติของผู้สูญเสีย
ทางทีมของคณะก้าวหน้านะครับซึ่งทำงานใกล้ชิดกับ บางท้องถิ่นในหนองบัวลำพูก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยม กับ ศูนย์เด็กเล็กแห่งอื่นนะครับที่อยู่ในพื้นที่
ก็ค้นพบว่าหลายคนนั้นอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างตกใจ
โจทย์ที่เร่งด่วนที่สุดอย่างแรกเนี่ยและความจริงพูดในวันนี้ซึ่งเป็นวันสุขภาพจิตโลกด้วย
คือทำยังไงเราฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
แม้กระทั่งประชาชนทั่วไปที่อาจจะรู้สึก ใจสลาย
แล้วก็ประสบปัญหาสุขภาพจิตกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
โจทย์ที่สองเนี่ยผมคิดว่าเป็นโจทย์ของการพยายามจะป้องกัน
ไม่ให้มีพฤติกรรมเรียนแบบ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากังวล
ว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงให้เราวางมาตรการเพื่อ
ป้องกันแล้วก็เพิ่มความเข้มงวดไม่ให้มันมีพฤติกรรมเลียนแบบ
ว่าไม่ให้เหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นในที่อื่น
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นข่าวสารเรื่องนี้เนี่ย
โผล่ขึ้นมาในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา ซึ่งอาจจะวิเคราะห์อย่าง
สรุปชัดเจนไม่ได้ว่าเป็นการเลียนแบบหรือว่าเผอิญประเด็นนี้เป็นที่สนใจ
ก็เลยมีการหยิบยกข่าวในประเด็นเหล่านี้ขึ้นมามากขึ้น
แต่ว่างานวิจัยหลายแห่งก็ชี้ว่าการเรียนแบบอาจจะเกิดขึ้น
ได้เพราะผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงระยะอันตรายที่เราต้องพยายามจะ วางมาตรการที่รัดกุม
ส่วนโจทย์ที่สามซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ที่เราคุยกันเป็นหลักในวันนี้
ก็คือว่าเราจะวางแนวทางอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคต
ผมเห็นเมื่อกี้เราตอนเข้ารายการมีการพูดถึงปืน

แต่ว่าผมต้องย้ำแบบนี้นะครับว่า ปัจจัยที่นำไปสู่เหตุการณ์ที่หนองบัวลำพู
หรือว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้เราจะมองแค่ปัจจัยเรื่องปืนอย่างเดียวไม่ได้
เราต้องแก้ไขทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ
ต้นน้ำเนี่ยคือทำยังไงให้เราป้องกันไม่ให้คนคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นอาชญากรได้
มันต้องไปไล่ดูว่าสาเหตุที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นอาชญากรมีอะไรบ้าง
เช่นเรื่องสารเสพติดเช่นเรื่องปัญหาสุขภาพจิต
หรือว่าจะเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เขาดำรงอยู่
หรืออย่างที่หนองบัวลำพูอย่างนี้ก็คงต้องไปหามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุที่แท้จริงของคนร้าย
ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่หรือว่าทำไมเขาต้องไปที่ศูนย์เด็กเล็กที่อบต.
ครับก่อเหตุตรงนั้นเสร็จทำไมต้องไปไล่ชนคน
อย่างเงี้มันมันเหมือนที่คุณผลิตบอกใช่ไหมว่ามันต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใช่อันนี้คืออันนี้คือต้นน้ำ
ใช่ไหมครับซึ่งซึ่งซึ่งแต่ละซึ่งซึ่งแต่ละกรณีก็อาจจะมีสาเหตุที่แตกต่างออกไป หรือว่าแม้กระทั่งกรณีเดียวก็อาจจะมีหลายสาเหตุที่มาผสมผสานกัน

กลางน้ำเนี่ยคือพอมีคนคนหนึ่งที่มีความคิดจะเป็นอาชญากรแล้ว
หรือจะจะไปทำร้ายคนอื่นแล้วเนี่ย
เราจะปิดช่องทางยังไงให้อาชญากรไม่สามารถไปก่ออาชญากรรมได้
อันนี้ผมผมคิดว่าปัจจัยที่สำคัญคือเรื่องของการควบคุมควบคุมการเข้าถึงอาวุธปืนของกลุ่มคนดังกล่าวนะครับ
แล้วก็มาถึงปลายน้ำเลยก็คือว่าสมมุติว่ามีอาชญากรรมที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
เราจะวางระบบยังไงเพื่อปกป้องประชาชนณที่เกิดเหตุให้สามารถหนีรอดออกจากสถานการณ์ได้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบการแจ้งเตือนภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึง การที่เจ้าที่เข้าถึงเหตุการณ์อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ
ว่าเวลาวิเคราะห์เนี่ยเราจะดึงแค่ประเด็นเดียวมาไม่ได้วันนั้นผมอาจจะแสดงทัศนะเกี่ยวกับประเด็นปืนเป็นหลัก
แต่ว่ามันต้องวิเคราะห์ทั้งภาพรวมทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
เราเอาอะไรก่อนต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ถ้าจะถอดบทเรียนตรงนี้
จริงถ้าเกิดสมมุติให้ผมเริ่มนะฮะถ้าอย่าง ต้นน้ำนะครับ ผมต้องเรียนว่าเวลาเราเราเราดูจากกรณี กรณีนี้นะครับที่มีการกราดยิงเนี่ย
เราจะพบว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยนะครับเป็นคนที่เคยรับราชการตำรวจ นะครับแล้วก็ ต้องยอมรับว่า ในสภาพสังคมตำรวจวันนี้ อ่าใช่
เท่าที่ผมทำงานมาเนี่ย มันต้องยอมรับความจริงว่าคนที่เป็นตำรวจเนี่ยเขารับแรงกดดันเยอะ นะครับ
เอาภาพใหญ่ก่อนนะครับ แรงกดดันที่หนึ่งเลยก็คือเอาแค่ว่าคุณจะเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะครับผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องขึ้นตำแหน่งที่เรียกว่าตั๋วเนี่ยนะครับไม่ ว่าจะเป็นตั๋วช้างตั๋วตำรวจก็ดีเนี่ยคนที่จะขึ้นตำแหน่งต่างๆนะครับหลายครั้งเนี่ยมันต้องใช้เงิน มันต้องหาลำไพ่พิเศ ครับ ครับอืม

ยวข้องกับบ่อนการพนันนะครับไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับหรืออาจจะไปรีดไถนะครับธุรกิจที่อาจจะถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วก็มีนะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นต้นสายปลายเหตุนะครับที่ทำให้เกิดการคอร์รัปชันในวงการตำรวจทีนี้เมื่อมันมีการคอร์รัปชันเนี่ย ถามว่านายตำรวจระดับสูงคนเดียวทำได้ไหมไม่ได้คุครับอืม ณต้องมีองค์คาพยพในการช่วย ทำให้การคอร์รัปชันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับ ครับครับ ผมขออนุญาตคุณโรม คุณผลิต
ด้วยนะฮะ เราพักครู่เดียวก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อว่าเนี่ยพอต้นน้ำมันเป็นตรงนี้แล้วเนี่ยมันนำไปสู่อะไรอีกโดยเฉพาะกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำแล้วจะแก้กันยังไงอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เราคุยกันอยู่เรื่องการถอดบทเรียนเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
หนองบุรมภูหรือว่าจะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่นะฮะเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์ในวันข้างหน้าเกิดขึ้นอีก
คุณโรมคุณพระฤทธิ์บอกว่ามันต้องดูทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ อย่างต้นน้ำเนี่ยคุณโรมบอกว่าอย่างหนองบัวลำพูเนี่ยเขาคือตำรวจคนก่อเหตุ
มันมีความกดดันมันมีเรื่องของการจะต้องวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งในในการทำงานจนจนนำไปสู่ความกดดันในการที่จะทำให้เขาก่อเหตุหรือเปล่า
คือผมคิดว่ามันเป็นไปได้สูงนะครับเรื่องความเครียดนะครับ การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องหาลำไพ่พิเศษนะครับแล้วก็ไปอาจจะไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
คือวันนี้เราต้องยอมรับความจริง นะครับว่าตำรวจไทยเนี่ยนะครับใกล้ชิดกับบรรดาธุรกิจผิดกฎหมายจำนวนมากและสิ่งเหล่านี้มันทำให้ตำรวจบางครั้งเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากอาชญากรนะครับแล้วนอกจากในเรื่องของความใกล้ชิดของเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยการเป็นตำรวจไทยในวันนี้มันมีต้นทุนนะครับตั้งแต่หนึ่งปืนเนี่ยนะครับบางทีครับครับ เนี่ยของหลวงมันใช้ไม่ได้นะครับคุณภาพไม่ดีนะครับเบิกเอามาใช้ยากไปจนถึงชุดเครื่องแบบนะครับไปจนถึงกระดาษไปจนถึงน้ำมัน นะครับอืม
ที่ กว่าจะเติมก็ต้องเอาควักเงินส่วนตัว สิ่งเหล่านี้มันทำให้คนที่อยู่ในตำรวจหรือทหารก็ดีนะครับเขามีความเครียด ดังนั้นเนี่ยผมค่อนข้างมีความเชื่อ นะครับว่าการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะมีหลากหลายปัจจัย และปัจจัยหนึ่งที่ต้องยอมรับความจริงว่าสภาพแวดล้อมนะครับของสำนักงานตำรวครับ ครับจแห่งชาติของตำรวจเองเนี่ยมันไม่เอื้อ
คนในองค์กรของเราตรวจสอบสุขภาพจิตสุขภาพจิตนะครับเราจะรู้นะครับว่าคนของเราวันนี้เขามีความพร้อมยังไงถ้าเกิดเขามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีเพียงพอครับสิ่งที่เราต้องทำในฐานะที่เราเป็นองค์กรคือส่งเขาไปรักษาทำให้เขาสามารถกลับไปอยู่ได้ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยคนนี้เนี่ย
รักษาเขา คุณเอาเขาออกไปนะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาออกไปพร้อมปืนนะครับแล้วปืนนั้นเนี่ยนะครับ สุดท้ายมันก็ถูกหันเข้าหาประชาชน ครับเอาแต่แต่ถ้าคุณโรมบอกอ่าต้องตรวจสุขภาพจิตอ่าบำบัดรักษาอะไรยังไม่ต้องผลักเข้าไปแต่ว่าบำบัดรักษาอะไรก่อนเนี่ยแต่ถ้าไอ้ต้นทางที่บอกอะเขาเครียดจากจากเรื่องไอ้ระบบต่างๆถ้ามันไม่แก้
ตรงนั้น เขา เขาก็ต้องวนกลับมาเจอความเครียดอีก ครับ มันก็ จะไม่จบถูกต้อง ถูกต้องดังนั้นเนี่ยการ ที่เราจะป้องกันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเราถอดบทเรียนไม่ใช่แค่เหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูตั้งแต่ย้อนกลับไปตั้งแต่โคราชเนี่ย สุดท้ายมันต้องแก้ที่ต้นน้ำ นะครับต้นสายปลายเหตุตั้งแต่สภาพแวดล้อมเลยนะครับทำยังไงนะครับที่จะทำให้คนที่เข้ามาเป็นตำรวจทหารเนี่ยใอืม ครับ อืม ครับนการที่เขาจะเลื่อนตำแหน่ง นะครับมันเป็น merit system หรือระบบคุณธรรม นะครับเป็นเรื่องของความสามารถ ในการแข่งขันกันครับอืม

ทั้งสามประเด็นนี้มันมักจะมาผสมผสานกันเสมออาจจะแยกยากว่าอะไรเป็นสาเหตุหลักอะไรเป็นสาเหตุรองแต่ว่าจะจะเห็นว่าถ้าเราพูดถึงองค์กรอย่างอย่างทหารตำรวจซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะสามารถสามารถเข้าถึงอาวุธปืนได้เนี่ยเราต้องเคร่งครัดกับทั้งสามปัจจัยนี้มากกว่าองค์กรอื่นเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่น ครับ
หรือเปล่าหรือว่าอย่างน้อยต้องเข้าสู่การประบัติรักษาด้วยถ้าเกิดว่ามีการตรวจสุขภาพจิตประจำปีทุกปีแล้วเป็นคนพบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่ประสบปัญหานี้อยู่ก็จำเป็นที่ต้องให้เขาอาจจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าหามาตรการในการรักษาเขาให้สามารถกลับคืนมาสู่สภาวะที่ปกติได้เพร

ต้องทบทวนทั้งระบบ อันนี้ต้องย้ำทั้งระบบหมายถึงอะไรนะหมายถึงต้องทบทวนทั้งในระบบและนอกระบบ
ในระบบและ นอกระบบ เพราะว่าถ้าเราไปถ้าเราไปแก้แค่แค่โครงสร้างหรือว่ากฎหมายในการเข้าถึง
อาวุธปืนอย่างถูกกฎหมายแต่ไม่ไปแก้ปัญหาปืนปืนเถื่อน
ปืนที่คนเข้าถึงนอกระบบกฎหมายเนี่ยสังคมก็ไม่ได้จะปลอดภัยขึ้นนะครับ
ทั้งระบบหมายถึงอะไรหมายถึงการตรวจสอบการเข้าถึงอาวุธปืน
ทั้งในระดับเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนทั่วไปด้วย
เพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องสังคายนาทั้งหมดจริงๆ
เราแก้แค่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่ได้ อ่าคือถ้าเกิดเอาปืนในระบบเนี่ย
ถ้าเราอยากมีปืน เราก็ไปขออนุญาตจาก กรมการปกครองใช่ไหม
มหาดไทย อ่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องไปตรวจสอบประวัติคดีของเรา
กับทางตำรวจแล้วเอาไปไปประกอบการขอใบอนุญาต
อันนี้คือในระบบ ครับซึ่งผมผมเริ่มจากประเด็นนี้ก่อน
เพราะว่าหลายคนจะจะเห็นว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตเจ้าหน้าที่
อืมนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าปืนที่ใช้เนี่ยเป็นปืนที่เอ่อ
เป็นปืนส่วนตัวไม่ได้เป็นปืนของรัฐซึ่งอันนี้เป็นปัญหาอันดับแรกแหละ
ถ้าถ้าเขาใช้ถ้าเขาซื้อปืนสวัสดิการก็ถือว่าเป็นปืนของเขาใช่ไหม
เพียงแต่ว่าใช้สวัสดิการของหน่วยงานซื้อแต่ก็เป็นปืนส่วนตัวของเขานั่นแหละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นทางออกส่วนหนึ่งเนี่ยคือการทำให้ปืนที่เจ้าหน้าที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นปืนของรัฐ
ไม่ได้เป็นปืนส่วนส่วนตัว ที่เจ้าหน้าที่เข้าถึงอาจจะผ่านโครงการสวัสดิการที่มีการเอื้อให้เข้าถึงปืนในราคาที่ถูกลง ครับ
ครับ แต่ว่าเราต้องยืนยันว่าปืนที่เจ้าหน้าที่ใช้ควรจะเป็นปืนของรัฐ
แล้วก็พอพอพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้สมมุติว่าเขาหยุด
จากการเป็นเจ้าหน้าที่แล้วถูกปลดจากตำแหน่งแล้วเนี่ยเขาต้องคืนปืนกลับไป อ๋อต้องคืนมา
ครับเพราะว่ามันเป็นปืนของรัฐใช่ไหมฮะผมขออนุญาตอย่างนี้
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวว่ากันเต็มยาวกว่านี้
เรื่องของอาวุธปืนนะฮะท่านผู้ชมครับพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเราคุยกันต่อเนื่องเลยนะฮะ
ถอดบทเรียนเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเรากำลังคุยกันเรื่องของอาวุธปืน
คือตัวเลขล่าสุดเนี่ยคุณผลิตบอกไปตรวจสอบมาใช่ไหม
ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีปืนอยู่มากน้อยขนาดไหนยังไง
ครับก็จะเข้าใจว่ามีหลายแหล่งที่มาของข้อมูลแต่ว่าเท่าที่ผมไปตรวจสอบมาเนี่ย
อันหนึ่งที่ที่เห็นว่าเป็นสถิติล่าสุดคือมี เจ็ด ล้านกระบอกที่เป็นเอ่อ
ในระบบคือขึ้นทะเบียนถูกกฎหมาย กับคาดการณ์ว่ามีอีกหกล้านกระบอก ครับ
ซึ่งเป็นนอกระบบก็คือเป็นปืนผิดกฎหมายซึ่งรวมกันก็สิบสามล้าน
สิบสามล้านกระบอก ในไทย กับประชากรประมาณเจ็ดสิบ ครับ อืม
ล้านเจ็ดสิบล้านคน ครับก็ประมาณหนึ่งในหนึ่งในห้า
แต่ว่าแน่นอนเราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ
เอิ่มซึ่งถ้าเราพูดถึงปัญหาปัญหาการเข้าถึงหรือว่าการครอบครองอาวุธปืนเนี่ย
ว่าต้องแยกสามส่วนเอาเรื่องเจ้าหน้าที่ก่อน เจ้าหน้าที่
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่อย่างตำรวจหรือ ว่าทหารที่อาจจะมีเหตุ ใดๆก็ตามที่อาจจะต้องใช้ปืนในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าหลักที่เราต้องยึดก็คือว่าควรเป็นปืนของรัฐ คืออย่าไปเปิดช่องให้เจ้าหน้าที่สามารถ ครับอืมครับ
ใช้ความเป็นเจ้าหน้าที่ของตัวเองเนี่ยไปขอใบอนุญาตปืนมาครอบครองส่วนบุคคล เพราะถ้าเราเปิดช่องแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าในวันที่เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยเขายังสามารถครอบครองปืนนั้นได้อยู่นะ ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ที่ที่เกิดขึ้นในลักษณะในในในในเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับ
คือในส่วนของเจ้าหน้าที่ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของประชาชนทั่วไปเนี่ย
ก็มีข้อเสนอหลายข้อเสนอที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยนะครับ อย่างแรกก็คือว่าเกณฑ์ในการขอใบอนุญาตครอบครองปืนเนี่ย
เรารัดกุมพอหรือยังครับก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ย
การขอครอบครองปืนการขอพกพาปืนเนี่ยไม่ได้มีการต้องแสดงเอ่อเอ่อ
ใบรับรองแพทย์ในเชิงของสุขภาพจิตคือไม่ได้มีการผ่านว่า
มีการผ่านการตรวจสอบมาแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาสุขภาพจิตถึงจะเข้าถึงได้
ไปตรวจแต่ประวัติคดีอย่างเดียว สุขภาพจิตไม่ได้ตรวจ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะต้องเข้าการอบรม ครับ
อบรมเกี่ยวกับการใช้ปืนแต่ว่ามันรัดกุมพอหรือเปล่า
หรือว่าเราควรจะปรับเป็นระบบสอบเหมือนกับว่าจะต้องเตรียมความพร้อม
เข้าหลักสูตรต่างเรียนเกี่ยวกับข้อมูลที่สำคัญต่าง
แล้วก็มีการสอบถ้าสอบไม่ผ่านก็ครอบครองไม่ได้
ทำแบบสอบใบขับขี่เลยใช่ไหม เพราะปัจจุบันไปขออนุญาต
อาวุธปืนไม่ต้องไม่ต้องสอบปฏิบัตินี่เขาไม่ต้องสอบว่าคุณใช้ปืนเป็นหรือเปล่า
คุณอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งควรจะมีการสอบแบบนั้น ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องการทุจริตด้วย
มีเรื่องเล่าว่าปัจจุบันบางคนก็เข้าถึงอาวุธปืนเนี่ย
ถึงแม้วางกฎเกณฑ์ไว้ชัดเจนเนี่ยแต่บางครั้งก็เข้าถึงได้
เพราะว่ามีระบบเส้นสายหรือว่ามีการจ่ายสินบนอืมเอ่อ
เพื่อได้ใบอนุญาตมาอันนี้คือในส่วนของความรัดกุมของเกณฑ์
ประเด็นที่ตามมาหลังจากการเพิ่มความเข้มงวดของเกณฑ์แล้วเนี่ย
คือเราอาจจะต้องมาพิจารณาว่า พอได้รับอนุญาตแล้วเนี่ย
ควรจะเป็นใบอนุญาตไปตลอดชีวิต เพราะมันเป็นเป็นไปได้ว่าณเวลาที่เราขอ
ใบอนุญาตครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาสุขภาพจิต
อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องยาเสพติด แต่ว่าพอเราได้มาแล้วเนี่ย ครับ
มันกลายเป็นใบครอบครองตลอดชีวิต อ่า คือตอนนี้ได้ตลอดชีวิต
ขอทีเดียวครั้งแรก ใช่ครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็จะสามารถ
แก้ไขปัญหาได้ถ้าเราวางกฎกติกาชัดเจนว่าจะต้องมีทบทวนทุกกี่ปี
ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือเราอาจจะต้อง
เพิ่มหรือว่าเปิดช่องสำหรับการเพิกถอนใบอนุญาตเหมือนกัน
เพิกถอนใบอนุญาต อย่างเช่นเรากลับมาที่เหตุการณ์หนองบัวลำภู
ใช่ไหมครับใบอนุญาตปืนของผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใบอนุญาตส่วนบุคคล
อ่าแต่สมมุติว่าเนี่ยครับหน่วยงานเห็นแล้วว่าคนคนนี้มีปัญหาเรื่อง
สุขภาพจิตมีปัญหาเรื่องยาเสพติดมีความเสี่ยงที่อาจจะก่อปัญหา
ได้เนี่ยอาจจะต้องมีช่องทางให้หน่วยงานเนี่ยสามารถเอ่อแจ้งเอ่อ
ภาครัฐเพื่อให้มีการกระบวนการเพิกถอนใบอนุญาตตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็น
เป็นข้อเสนอที่นักวิชาการหลายหลายคนเนี่ยรวบรวมมานะครับเพิ่มความ
เข้มงวดของเกณฑ์เปลี่ยนจากระบบตลอดชีพเป็นระบบที่มีวันหมดอายุ
เพื่อกลับมาทบทวนเรื่อยแล้วก็เปิดช่องให้มีการเพิกถอนได้
หากมีสาเหตุใดที่ที่จำเป็นครับ ก็ผมอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
คือคือในงานวิจัยที่สหรัฐอเมริกาเขาทำนะครับ เอ่อมันอาจจะมีประเด็นหนึ่ง
เราต้องพิจารณาเหมือนกันก็คือว่าปืนที่ใช้เวลาเราเห็นเนี่ย
ถ้าเราดูตามข่าวอย่างเดียวเนี่ยเราจะพบว่าเอ๊ะเขาคงใช้ปืนแบบเป็น
ลูกซองกึ่งอัตโนมัติหรือเปล่าเป็นปืนไลเฟิลหรือเปล่านะครับแต่ในความเป็น
จริงแล้วเนี่ยการกราดยิงในลักษณะดังกล่าวเนี่ย
เอาเข้าจริงมันคือปืนแบบแฮนกันหรือปืนพกที่สามารถพกพาได้
นะครับดังนั้นเนี่ยในในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่มีการควบคุมปืน
อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะมีหลักหลักเกณฑ์นะครับที่ที่
สำคัญและผมคิดว่าน่าสนใจในการที่จะเอามาพิจารณาในการปรับใช้
เพื่อเป็นการ control หรือการควบคุมปืนนะครับอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ
คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะไม่เขาจะไม่อนุญาตนะครับ
ให้สามารถขอปืนแบบพกพาได้นะครับจะต้องเป็นปืนลูกซอง
หรือเป็นปืนไลเฟิลเท่านั้นนะครับ ปืนสั้นปืนพก ปืนสั้น
เหน็บกระเป๋าเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะมันเดี๋ยวมันไม่เห็น
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นมันไม่เห็น ใช่ครับอันที่สอง
นะครับเอ่อที่ญี่ปุ่นนะครับจะต้องมีการตรวจเช็คในเรื่องของ
ปืนเนี่ยทุกปี คือคุณขอมาแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีการตรวจเช็ค อืม
ว่ากระสุนอยู่ครบไหมปืนอยู่ครบไหมนะครับเก็บไว้ตรงไหน
ครับทุกปีจะมีการตรวจเช็คนะครับอันที่สามนะครับอันนี้ผมคิดว่า
เราน่าสนใจที่จะเอามาปรับใช้ได้เลยคือคือการขอใบรับรองแพทย์
นะครับซึ่งการขอใบรับรองแพทย์เนี่ยไม่ใช่ขอจากคลินิกที่ไหนก็ได้
ต้องเป็นขอจากโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ถัดมานะครับ
อันถัดมาเนี่ยก็คือจะต้องมีการสอบข้อเขียนและภาคปฏิบัติ
มีทั้งข้อเขียนและภาคปฏิบัติภาคปฏิบัติก็จะต้องมีการทดสอบ
นะครับว่าไอ้ที่คุณฝึกยิงยิงไปเนี่ยมันสามารถยิงได้อย่างมี
ประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะครับ อันที่อันถัดมานะครับ
ที่ห้านะครับคือการทำใบอนุญาตนะครับจะต้องมีการทำใบอนุญาตเนี่ย
ทุกสามปีนะครับดังนั้นเนี่ย ช่วงเวลาหนึ่งที่เราอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้ปืน
ไม่ได้หมายความว่าพ้นจากสามปีไปแล้วเนี่ยคุณยังจะต้องมีความจำเป็นต้องใช้ปืนต่อ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่มันมีการรีวิวใบอนุญาตอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
มันจะทำให้ คนที่ถือปืนนะครับคือคนที่มีความจำเป็นจริง
ในการที่จะเอ่อเข้าถึงปืนได้ครับทีนี้ผมอาจจะเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมาปรับใช้นะครับกับของไทยแล้วก็ขยายความจากของคุณผลิตด้วยเนี่ย
ครับ คือปัจจุบันเราต้องยอมรับว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ปืนเอ่อ
ของหลวงนะครับเขาใช้ปืนของตัวเอง ทีนี้ถ้าเกิดเราเราเลิกตรงนี้ได้
แล้วให้ใช้ปืนของหลวงเนี่ยผมก็มีแนวคิดต่อไปว่าความจริงแล้วเนี่ย
พอคุณเลิกจากการเป็นเขาเรียกว่าคุณกลับบ้านนะครับ
คุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยคุณก็คืนปืนพอคุณจะมาปฏิบัติหน้าที่
คุณก็มาเอาปืนกลับไปใช้ต่อนะครับดังนั้นเนี่ยปืนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพกพา
ครับจะต้องเป็นปืนที่ถูกพกพาในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ คือเลิกงานออกเวร
ออกเวรคุณก็คือ คุณก็คือ ประชาชนธรรมดา นะครับคุณเอาปืนกลับ ไปไม่ได้อืม
แต่ถ้าคุณปฏิบัติหน้าที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณต้องมีอุปกรณ์ในการป้องกัน
มากไปกว่านั้นถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องมีปืนที่เป็นส่วนบุคคลจริง
นะครับเช่นคุณอาจจะเป็นเป็นคนที่เคยไปจับกลุ่มพ่อค้า
รายสำคัญคุณอาจจะถูกคุกคามอันนี้ถึงจะขออนุญาตได้
ดังนั้นโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่มีใครมีสิทธิ์ในการที่จะขออนุญาตถือปืนเลย
นะครับ ถัดมานะครับ เวลาจะมีเหตุในการขออนุญาตเนี่ย
ครับมันก็ควรจะเป็นเหตุที่มีความจำเป็นจริงจริงอืม
เช่นมีประวัติเคย โดนขโมยขึ้นบ้านนะครับ
เคยถูกคุกคามนะครับไอ้แบบนี้ถึงจะมีเหตุในการที่จะ
ขออาวุธปืนได้นะครับแล้วก็ประการสุดท้าย
ประการนี้สำคัญมากยังไงฮะคือห้ามจำหน่ายปืนฮะ
คือปืนจำนวนมากเนี่ยวันนี้ ห้ามขายต่อห้ามเป็นมรดก ห้ามขายต่อ
นะครับคือคือวันนี้คนจำนวนมากเนี่ยเอ่อที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย
แล้วสามารถ ซื้อปืนได้ครับพูดกันตรงไปตรงมาก็คือว่า
พอซื้อแล้วเนี่ยครบกำหนดห้าปีบ้างก็ไปขายต่อ
ราคาก็ขึ้นมันกลายเป็นธุรกิจในการเกรงกำไร
ดังนั้นผมคิดว่าเราต้องเราต้องเปลี่ยนวิธีคิด
เรื่องของการถือครองปืนว่าปืนเนี่ยมันมีหน้าที่
ฟังก์ชันของมันก็คือการปกป้อง ตามความจำเป็นจริง
มันไม่ควรจะเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนได้ถ้าเกิดว่าจะมีใครที่ควรจะมีสิทธิ์ซื้อนะครับ
ก็ควรจะเป็นรัฐนะครับเช่นรัฐอาจจะซื้อคืนนะครับ
วิธีการแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราสามารถการมีการควบคุมปืนนะครับ
อย่างที่จะมีประสิทธิภาพได้ แต่นั่นแหละครับ ครับ
ข้อที่ควรจะพิจารณาก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยแฮนด์กันหรือปืนพกเนี่ย
เรายังมีความจำเป็นมากแค่ไหนหลายประเทศนะครับ
เขาไม่อนุญาตในเรื่องของการให้มีการปืนปืนขนาดเล็กในการพกพาแล้ว
เพราะว่ามันอาจจะนำไปสู่การ ใช้เพื่อสังหารหมู่ได้นะครับ
คือถ้าคุณขออนุญาตแล้วเป็นเฉพาะปืนปืนยาวเนี่ย
อย่างน้อยคุณพกพาไปไหนมาไหนมันยังเห็นว่าคุณมีปืนใช่ไหม
หรืออย่าง ออสเตรเลียเนี่ย จะเอาไปก่อเหตุเนี่ยคุณยังเห็นว่าคุณเดินถือปืนไปเพื่อจะก่อเหตุ
ครับอย่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยผมเข้าใจว่า
จะต้องเป็นปืนที่มันยิงได้ทีละนัดนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะลด
ถ้ามันมีเหตุเกิดขึ้นนะครับมันก็จะลดความรุนแรงลงไปนะครับ
แต่อันนี้คือปืนในระบบ ใช่แต่คุณผลิตบอกปืนนอกระบบกี่ล้านก็บอกนะ
ประมาณครึ่งหนึ่งของของของปืนทั้งหมดในประเทศไทยนะปัจจุบัน
ในระบบเจ็ด นอกระบบเจ็ดล้านนอกระบบหกล้าน ใช่ครับนี่นี่ยังไม่
ยังไม่รวมที่ไม่อยู่ในข้อมูลอีกนะไม่รู้อีกเท่าไหร่
จะทำยังไงตรงนี้ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ
ก็คือว่าผมเห็นด้วยกับที่คุณโรมพูดว่าเนี่ยเราต้องพยายามจะ
วางมาตรการให้มันรัดกลุ่มขึ้นในการเข้าถึงแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนในระบบ
แต่ถ้าเราทำตรงนั้นอย่างเดียวแล้วไม่มาแก้ปัญหาปืนนอกระบบด้วย
สังคมก็จะยังรู้สึกกังวลว่าตัวเองนั้นจะไม่ปลอดภัยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำมาตรการเรื่องปืนนอกระบบควบคู่ไปด้วย
ซึ่งความจริงมันก็มี สองสาม มาตรการ ถ้าเกิดว่าเราลองถอดบทเรียนจากประเทศอื่น
ครับ แน่นอนขั้นพื้นฐานที่สุดคือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่ว่าปัจจุบันปืนนอกระบบมันผิดกฎหมาย
แต่เราก็ยังเห็นการซื้อขายกันกันอย่างแพร่หลายนะครับ
แต่อันนี้อันนี้มันเป็นรูปธรรมมากนะอืม
คือ มันเป็นรูปธรรมนามธรรมมากคือมันจับต้องได้หรือเปล่าว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ซึ่งเราก็พยายามพูดมาตลอดว่าต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ครับอันนั้นคือพื้นฐานเนาะแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีมาตรการเสริม
อย่างเช่นบางประเทศก็จะมีการอาจจะมีโครงการให้รางวัลสำหรับผู้ผู้แจ้งเบาะแส
ใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเจอเบาะแสของการการมีปืนนอกระบบ
นะครับจะจะให้รางวัลคนกลุ่มนั้น หรือว่าอีกมาตรการหนึ่งที่หลายประเทศใช้ก็คือการที่รัฐเนี่ยซื้อปืน
นอกระบบเนี่ยกลับเข้ามาในระบบเลย ใช้ซื้อกลับมา เช่นสมมติว่า ซื้อกลับมาเงี้ยหรอ
อย่างรัฐบาลออสเตรเลียพอมีการประกาศมาตรการหรือว่ากฎเกณฑ์การครอบครองปืนชุดใหม่
แน่นอนมันจะทำให้หลายคนที่อาจจะเคยครอบครองปืนอยู่ไม่ว่าจะถูกหรือผิดกฎหมายเนี่ยมันผิดเกณฑ์ใหม่ทันที
ครับ เขาก็ถือโอกาสจังหวะนั้นเนี่ยในการบอกว่าใครที่มีครอบครองปืนที่ไม่ได้เข้าเกณฑ์ชุดใหม่เนี่ย
เรานิรโทษให้ณเวลานั้นเพื่อให้เขามีช่วงเวลาจำกัดในการนำปืนเหล่านั้นเนี่ย
มาขายกับรัฐหรือว่ากลับเข้าสู่ระบบตามกฎเกณฑ์กติกาใหม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถมาถกเถียงพิจารณาได้
รายละเอียดคงต้องถกกันเพิ่มเติมเพราะมันมีข้อดีข้อเสียอยู่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการ
การการปรับกฎเกณฑ์ของปืนในระบบ คุณผลิตบอกว่าตอนที่แสดงความเห็นเรื่องนี้ไปเรื่องของปืนเนี่ย
ในเฟซบุ๊คใช่ไหมฮะมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอยู่เยอะมาก
บางคนเสนอว่าเอางั้นเราเปิดแบบสหรัฐไปเลยไหม แบบขออนุญาตหรือว่าให้กันแบบ เยอะๆกันไปเลยอย่าง
ครับก็คือความเห็นมันหลากหลายมากแล้วผมคิดว่าเอ่อ
คนที่แสดงความเห็นในลักษณะนั้นเนี่ยก็คงมีสองปัจจัยหลัก
เท่าที่ผมติดตามความเห็นอย่างแรกก็คือความความกังวล ครับ
ว่าถ้าเรามาเข้มงวดเกี่ยวกับปืนในระบบแล้วถ้าไม่จัดการปืนนอกระบบเนี่ย
เขาที่อาจจะครอบครองปืนในระบบอยู่เนี่ยจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ถึงบอกว่าเนี่ยต้องทำควบคู่กัน อืม
ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นความไม่ไว้วางใจว่ารัฐเนี่ย

ก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้างั้นบทบาทหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยเนี่ย

เรื่องนี้ผมคิดว่าก็เป็นเป็นโจทย์สำคัญของของรัฐ

ที่พยายามจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาว่าสามารถรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้

เพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ต้องเอาทุกภาคส่วนมาถกเถียงกันจริง
ว่าเราจะเราจะทบทวนกฎหมายและก็ระบบปัจจุบันได้อย่างไร ครับ
ผมผมคิดว่าถึงที่สุดนะฮะทุกคนก็อยากจะอยู่ในสังคมที่ปลอดภัย ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าถ้าเรามีสังคมที่ปลอดภัยได้นะครับคนจำนวนมากก็อาจจะ
ผมเชื่อนะฮะคนจำนวนมากก็จะไม่อยากไปมีปืนเพิ่ม
นะครับมันก็เป็นภาระแล้วมันก็มี มีความอันตรายของมันนะครับ
ถึงยังไงเนี่ยจะซื้อปืนสวัสดิการหรือไม่มันก็มีราคาไม่มีใครอยากซื้อหรอกฮะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นผ่านการที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเอ่อ
อยากที่จะครอบครองปืนเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าสังคมไม่ปลอดภัย
ผมคนหนึ่งผมสารภาพนะฮะผมเป็นคนที่มีอาวุธปืน
นะครับผมมีอาวุธปืนเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละ
ที่จะเป็นคนคุกคามนะครับเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละฮะ
ที่จะเป็นคนคุกคามซึ่งซึ่งผมผมเองก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนั้น
นะครับดังนั้นเนี่ย เอ่อการที่มันมีคนบางกลุ่มนะครับ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมีปืนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
เราต้องปกป้องตัวเองแล้วเราก็ไม่เชื่อมั่นในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบ
ของของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรากลับไปที่ประเด็น
ในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำ
ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกสองเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยที่ผมคิดว่า เอ่อ
เราเอาจริงสามเรื่องนะครับเรื่องแรกที่เราอาจจะต้องทำอาจจะต้อง
เร่งสรุปนะผมเลยว่า เวลาไว้เท่าไหร่นะ เหลืออีกสามนาที สรุปสั้น สรุปสั้นเลยครับ
เอาแบบในสภาเลยนะเนี่ย ครับ ครับผมคิดว่า ตอนนี้เราต้องซ้อมกันแล้วครับ
ซ้อมเหรอ ซ้อมอะไร ซ้อม เวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโรงเรียนต่างซ้อม
อาจจะต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับครับอันที่สอง
นะครับที่ผมคิดว่าเราจะต้องทำก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยอืม
ชุมชนรอบๆต้องเข้ามามีส่วนร่วม นะครับผมเชื่อว่าคนที่เข้ามา ครับ
เร็วที่สุดนะครับในสถานที่เกิดเหตุนะครับคือชุมชน อืม
คำถามก็คือชุมชนจะเข้ามาได้ยังไงนะครับจะมีบทบาทได้ยังไง
ที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเครื่องไม้เครื่องมือของเขา
จะมีอะไรให้เขาสามารถเข้ามาถึง รวมถึงนะครับตำรวจนะครับ
จะเข้ามาเร็วได้ยังไงจะต้องมีออดไหม
เพื่อให้เกิดการแจ้งเตือนนะครับเหมือนสึนามินะครับ
อันที่สามนะครับหลังเกิดเหตุนะครับผมคิดว่า
สำคัญที่คุณผลิตเองก็ได้พูดเอาไว้ก็คือจะทำยังไง
นะครับที่จะทำให้ไม่เกิดการเอาอย่างนะครับ อันหนึ่งที่มีหลักเอ่อ
มีการวิจัยกันนะครับในสหรัฐอเมริกาก็คือว่า เวลาที่มันมี
เหตุการณ์ยิงแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้สื่อข่าว
นะครับต่างต่างเนี่ยเราต้องพยายามไม่ทำให้คนคนนั้นเนี่ย
ที่กราดยิงเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ครับเพราะคนที่ไปกราดยิงแบบนี้
บางทีเขาสิ่งที่เขาต้องการคือการเรียกร้องความสนใจจากประชาชน
ดังนั้นถ้าเกิดเราไปนำเสนอชื่อของเขาไปนำเสนอเอ่อ
รายละเอียดมากเกินไปเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ
และจะกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบที่ทำต่อต่อกันไปครับ ช่วงสุดท้ายนะฮะ
พรรคก้าวไกลที่เราคุยกันเนี่ยอยู่ในสภาอยู่แล้วพรรคก้าวไกลเนี่ย
เราจะไปผลักดันยังไงหรือว่าเราจะไปเสนอเรื่องเหล่านี้ที่เราคุยกันยังไง
คือในในเชิงผมแยกสองส่วนครับในเชิงสภาเดี๋ยวอาจจะให้คุณโรมตอบ
ว่าทำอะไรได้บ้างในระยะเวลาที่เหลือ แต่ในเชิงนโยบายเนี่ยการครับ
การสร้างสังคมที่ปลอดภัยให้กับประชาชนทุกภาคส่วนเป็นโจทย์สำคัญอยู่แล้วของพรรคนะครับ
แล้วก็การพยายามจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อีกในอนาคตเนี่ย
ผมกลับมาที่ที่ผมพูดไปตอนต้นคือต้องแก้ที่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ครับ
ในการแก้ต้นน้ำป้องกันไม่ให้คนคนหนึ่งกลายเป็นอาชญากรเนี่ย
ก็ต้องมาดูเรื่องนโยบายด้านยาเสพติด
บายเรื่องสุขภาพจิต แล้วก็การปฏิรูปองค์กรต่างๆ ที่อาจจะไปเพิ่มความเสี่ยง
ในส่วนของกลางน้ำเนี่ยคือการปิดช่องไม่ให้อาชญากรคนหนึ่งสามารถก่ออาชญากรรมได้
อันนี้ผมคิดว่ามีสองส่วนหนึ่งคือเรื่องของทบทวนการเข้าถึงอาวุธปืน
สองคือการทำให้องค์กรอย่างกองทัพตำรวจเนี่ยมีระบบการคัดกรองเจ้าหน้าที่ที่รัดกุมขึ้น
ครับ แล้วก็ปลายน้ำเนี่ยคือถ้าเกิดเกิดเหตุขึ้นแล้วเราจะช่วยประชาชนในที่เกิดเหตุยังไงเนี่ย
ผมคิดว่าการวางระบบแจ้งเตือนภัย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ครับ
รวมถึงการวางกระบวนการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถถึงที่ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็วขึ้น
ทั้งหมดนะครับเพื่อพยายามจะสร้างสังคมที่ที่ปลอดภัยขึ้น
เหลือหนึ่งนาทีคุณคุณลมพรรคก้าวไกลจะไปผลักดันได้ยังไงเนี่ย
คุยกันคุยกันมา คือถึงที่สุดถ้าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
นอกจากที่คุณผริตพูดถึงแก้ปัญหาเรื่องของการเข้าถึงปืน
การแก้ไขในเรื่องของตำรวจสิ่งที่เราต้องการทำทั้งหมดเลยนะ
มันคือการขจัดการคอรัปชันนะครับออกไปจากสังคมไทย
ตราบใดที่ยังมีการคอรัปชั่นนะครับการเข้าถึงปืนเถื่อน
การเข้าถึงปืนอาจจะถูกต้องแต่ว่าจ่ายเงินใต้โต๊ะ
โดยที่ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่จะต้องมีอาวุธปืนเนี่ย
มันก็จะเกิดขึ้นต่อไปดังนั้นนะครับถ้าเราต้องการที่จะแก้ปัญหา
ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ตรวจสอบได้โปร่งใสนะครับ
อภิปรายมาตั้งหลายครั้งนะเรื่องเนี้ย ก็คงต้องอภิปรายต่อไป
แต่ผมผมเชื่อนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
เราได้เห็นตำรวจชั้นผู้น้อยเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อย
ที่เขาก็เองก็มีความหวังว่ามันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
ครับ ข้อเสนอต่างที่คุยกันในวันนี้
หวังว่าจะมีอะไรให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้บ้าง
ไม่ใช่เราเจอแต่ความเป็นนามธรรม
แล้วสุดท้ายมันก็จะมีวนวนมาสำหรับเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ขอบคุณทั้งสองท่านที่มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ

ครับ ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิ
กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี